กับเรื่องราวความรักของคนในวงการบันเทิงค่ะ
คุณโดมปกรณ์ลำเมื่อวันก่อนโซเชียลแห่แชร์กันใหญ่เลย
คุกเข่าขอเมธันหวานใจแต่งงานกลางทะเลสาบ
ที่เมืองควีนสทาวน์ประเทศนิวซีแลนด์นั่นเองค่ะ
ล่าสุดนะคะในงานแฟนมิติ้ง
พร้อมกับเปิดตัวซิงเกิ้ลใหม่ของหนุ่มโดม
เจ้าตัวควงว่าที่เจ้าสาวมาร่วมงานนี้ด้วยนะคะ
ก็ได้เล่าพร้อมโมเมนต์สุดหวานเลยให้ได้ฟังกันนะคะ

ตั้งใจจัดงานให้แตกต่างจากงานแต่งทั่วไปเลยนะ
ก็เลยรู้ว่าตอบว่าแต่งค่ะผมไปมาผม

พี่โดมเป็นคนที่ค่อนข้างสวีทนะคะ
เซนสทีฟแล้วก็เขามีความอ่อนโยน

รักเขานะฮะแล้วผมก็รู้ว่าเขารักผม

แต่แบบเหมือนรู้เลยว่าพี่โดมตั้งใจ

พี่ไม่เคยคิดว่าชีวิตพี่ว่าจะแต่งงานอะไรอย่างนี้

ก็ยังไม่ได้คิดว่าจะลงเอยกันนะครับ

เราอยากจะหยุดอยากมีครอบครัวอะไรอย่างนี้ครับ
เจอเขาแล้วเราไม่ต้องปรับอะไรเยอะ

เป็นความรักที่เกื้อกูลกัน

ที่แบบที่แบบสนุกไปกว่า

ไม่ต้องออกมาอวยพรด้วยคำพูดไหม

จินตนาการคุณนี่ล้ำเลิศแล้วนะคะ
เดี๋ยวรอดูจริงนะคะกับงานแต่งพี่โดมนะคะ

ถึงกับนี่มีการแบบว่าน้ำตาเอ่อด้วยนะใน

คือทั้งคู่ดิฉันถ้าไม่บอกนะว่าเป็นการขอแต่งงานจริง

เหมือนแบบเป็นเทพนิยายพระเอกขอนางเอกอะไรอย่างนี้เลยนะ
ร้องเพลงสดให้ฟังด้วยนะ
ใช่ก็เป็นนักร้องทั้งคู่นะคุณเนาะ